พบกับเราสี่คนนะครับทางหน้าจอไทยรัฐทีวีแบบนี้
กับรายการที่จะเผยเคล็ดลับการทำเงินรูปแบบใหม่

จากเศรษฐีรุ่นใหญ่

กับรายการเศรษฐีป้ายแดง

ครับที่ใครอยากเป็นเศรษฐีห้ามพลาดครับ
เอาล่ะในโอกาสนี้ผมขออนุญาตแล้วกัน

เพราะว่าผมอาร์มชนะและน้องใบตองก็

ช่วยมาเลยครับผม เลยค่ะ เพราะว่าเรา
เนี่ยพอมาแล้วเราก็จะรวบรวมนะคะเรื่องราวอาชีพเด็ด
รวมไปถึงไอเดียโดนที่พร้อมจะทำให้คุณผู้ชมที่ดูทุกคนนั้น

ยังไม่พอครับนอกจากนั้นเรายังมีการเชิญแขกรับเชิญพิเศษครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของกิจการตัวจริงเสียงจริง
ผู้ที่ประสบความสำเร็จผ่านความยากลำบาก

ดูไม่ได้แล้ว ดูด้วยกัน รวยไปด้วยกัน ถูกต้อง
ขอเริ่มประเดิมด้วยข่าวแรกของเราเลย
นั่นก็คือเป็นเรื่องของแตงโม

แต่ไม่ใช่แตงโมธรรมดานะฮะ
แตงโมไม่ธรรมดาผมชอบไปแล้วโอ้นี่มันบักแตงโม
เดี๋ยวขออยากให้พี่ป้องทำท่าแตงโมหน่อยค่ะ

พิเศษเพราะว่าเป็นแตงโมรูปหัวใจ

ที่ตอนนี้กำลังทำรายได้กับเกษตรกรอย่างมากมาย
ครับที่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดเยอะโสธรนะครับ
และที่สำคัญค่ะเป็นแตงโมปลอดสารพิษอีกด้วย
ดีมากแล้วเขาปลูกกันยังไงครับเนี่ย
วิธีการนะครับทำให้แตงโมเนี่ยนะฮะเป็นรูปทรงแบบนี้
เป็นอย่างนี้เลย เขาจะใช้บล็อกพลาสติกรูปหัวใจเนี่ยนะครับ หัวใจเลย
แต่การยึดน็อตให้แน่นดูแลบล็อกอย่าให้น้ำเข้าไปตกค้างภายใน

เรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับแตงโมนะครับ
จากปกติเนี่ยนะครับแตงโมจะอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท

แต่ถ้าเป็นแตงโมรูปหัวใจอันนี้นะครับเขาขายไง
ลูกเดียวนะครับสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทเลย
บาทนี่เพิ่มเป็นเท่าทวีคูณเลยนะคะ
แล้วจริงเขาบอกว่าแตงโมเนี่ยนะเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์เหมาะกับคนที่รักสุขภาพด้วยนะคะ
เพราะว่ามันมีแครอรี่น้อยนะคะ แตงโมเนี่ยมีส่วนประกอบเป็นน้ำเยอะมันทำให้อิ่มด้วย
ส่วนแตงโมรูปหัวใจเขาบอกว่าถ้าใครได้ดูข่าวโซเชียลมาเดือนที่แล้ว
เขาบอกว่าทำเงินได้หลักแสนเลยเขาขายกันได้หนึ่งแสนเก้าร้อยบาทค่ะ
เป็นของพี่น้องเกษตรกรชาวศรีสะเกดเขานำแตงโมเนี่ยไปประมูล
แล้วนำรายได้มามอบให้กับโรงพยาบาลศรีสะเกด
นำไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์นะคะอ๋อเพื่อสู้กับเจ้าโควิดสิบเก้านี่แหละ
ใช่มันเป็นการส่งความรักที่แบบว่าเออมันน่ารักอะ
ใช่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับในการทำเงินง่ายนะคะคุณผู้ชม
แต่ไม่ได้มีแค่เรื่องของแตงโมสิคะที่เราสามารถเพิ่มมูลค่าแล้วก็ทำเงินได้
เนี่ยทุกคนรู้ทานกันทุกเช้าอยู่แล้วแต่เอ๊ะกาแฟเดี๋ยวนี้จะสร้างจุดเด่นจุดขาย
มันแตกต่างจากร้านอื่นยังไงนี่ไงร้านกาแฟเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่เป็นการไปนั่งดื่มกาแฟแล้วนะครับ
เป็นการพบปะประชุมติ
วัยรุ่นมาทำงานทุกคนไปร้านกาแฟกันหมด

จริงนะคุณผู้ชมต้องบอกว่ากาแฟเดี๋ยวนี้

เพราะว่ากาแฟที่ใบตองจะพาพี่ทุกคนไปทานในวันนี้
เป็นกาแฟที่ไม่ธรรมดาแค่พูดชื่อจะต้องร้องเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้ฟังก่อน
และนี่เลยค่ะท้าให้ลองกันเลยกับเมนูชื่อสุดแปลกนั่นก็คือ
เอสเปรสโซ่ปลาร้านั่นเอง

แล้วจริงแล้วเจ้าของไอเดียนี้เขาก็เคยเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนกับพวกเรามาก่อนนี่แหละ
แต่ว่าด้วยการแบบแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าในช่วงก่อนหน้านี้
หลายคนก็โอ้โหต้องกลับบ้านเกิดมา
แล้วก็ลองคิดดูซิว่าเราจะทำอะไรกันดีนะ
ตัดสินใจลองเปลี่ยนตึกแถวที่เป็นที่อาศัยของบ้านตัวเองนี่แหละ
ให้กลายมาเป็นร้านกาแฟดูซิแล้วจะทำยังไงให้กาแฟของร้านเขามันมีจุดขายที่มันแตกต่างจากร้านอื่น
ก็เลยปิ้งไอเดียขึ้นมาว่าเฮ้ยปลาร้านี่แหละคือคนไทยเนี่ยชอบมาก
ก็เลยมีไอเดียว่าเราจะลองนำไอ้เจ้าปลาร้าผงเนี่ยมาผสมลงไปในกาแฟดูสิ
แล้วปรากฏว่าพอเขาโพสต์คอนเทนต์นี้กาแฟปลาร้าลงในโลกโซเชียลนะคะคุณค่ะ

โอ้โหได้รับความสนใจถล่มทลาย
ลูกค้ามากันที่ร้านเนี่ยเยอะมากเพื่ออยากจะมาลองเอสเปรโซปลาร้าแก้วนี้
แล้วเขาขายแก้วหนึ่งเท่าไหร่อะ

เจ้าของร้านเขาบอกว่ามันเป็นเมนูที่
สร้างรายได้ให้กับทางร้านเดือนหนึ่งเป็นหลักหมื่น

แล้ววันนี้ไม่ต้องมีมาให้พี่ทั้งสามคนได้ชิมกันด้วยค่ะ
จัดมาเลย มาเลย โอ้โห

เอสเปรสโซ่ปลาร้าของเรา

ให้ให้ดมก่อนดีไหมดมก่อนเหรอก่อนดูดต้อง

นัวอีหลีบอ นัวอีหลีบอโอเค

แรกนึกว่ามันจะคาวนะเพราะมันปลาร้าใช่ป่ะแต่มันไม่คาวเลยนะคะ

ฉันไม่ค่อยกล้าหรือไม่ค่อยชอบทานปลาร้า

ไปได้เพราะว่าร้านนี้เขามีทั้งเมนูกาแฟมะพร้าว

มันบำรุงสุขภาพของผู้ชาย
ดื่มแล้วมันคึกมันคัก
เรียกว่าเป็นการแบบเขาเคลียร์เมนูใหม่ใหม่นะคะการเคลียร์เมนูใหม่เนี่ยก็จะสร้างรายได้นะเรียกว่าเป็นจุดขายเหมือนกัน
แต่สิ่งที่ห้ามลืมเลยเนี่ยก็คือเทคนิคเรื่องการโพสต์ขายค่ะ
วันนี้เลยมีวิธีง่ายมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ
อันที่หนึ่งก็คือต้องเจาะกลุ่มเป้าหมายให้ตรงจุดก่อนค่ะ
อันดับแรกนะคะต้องสำรวจตัวเองก่อนว่า
สินค้าของเรานะคะมีกลุ่มเป้าหมายแบบไหน
อายุประมาณเท่าไหร่แบบนี้นะคะ

เราจะโพสต์ในกลุ่มแบบที่คนรักกาแฟ
ถ้าไปโพสต์ในกลุ่มคนรักผลไม้ก็ไม่ได้ไม่ได้

อันที่สองคือต้องไม่ตั้งราคาที่แพงเวอร์จนเกินไป
คือเราต้องสำรวจก่อนว่าสินค้าที่เราขายเนี่ยราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
ของเราแบบสมมุติคนอื่นขายยี่สิบเราจะมาขายร้อยยี่สิบ

ที่สำคัญนะคะราคาที่มันถูกเนี่ยมันจะทำให้คนกล้าซื้อกล้าตัดสินใจกล้าลองซื้อมากขึ้นเรียกว่าเน้นปริมาณดีกว่านะคะ
อันที่สามเนี่ยต้องมีความขยันในการโพสต์ค่ะอาจจะแบบมีเวลาสักวันละหนึ่งถึงสองโพสต์อะไรอย่างเงี้ย
ให้คนเห็นของเราอยู่บ่อยค่ะเรียกว่าเราต้องขยันในการเรียกแขกอยู่เรื่อย
โพสต์บ่อยประมาณแม่เนยโพสต์ชุดว่ายน้ำได้ไหมฮะ
โพสต์บ่อยแค่ไหนเวลาโพสต์ชุดว่ายน้ำนะ
ก็นี่ เฮ้ยเดี๋ยวสามีด่า โอ้ ดูอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาจริงๆนะ พี่ป้องทำไมรู้อะคะ เออ ก็ตามสิ
ผมคนเดียว อ๋อใครคะ คือถ้าพี่ป้องพี่ป้องตามแล้วผมก็ต้องตาม

แล้วก็รายการของเราจะมีเทคนิคเคล็ดลับแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยเลยค่ะ

ที่จะทำให้คุณเนี่ยร่ำรวยได้ด้วย

คือไอ้ที่ความเปรี้ยวที่ผมบอกนะพี่ป้องนะ

แต่หมายถึงว่าความเปรี้ยวของมะนาว
ฮะ เดี๋ยวนะมะนาวมันทำให้รวยเลยเหรอ มะนาว
ทำเป็นเล่นไปคือมะนาวเนี่ยไม่ได้ขายแค่ผลแล้วมันรวยอย่างเดียวนะ
แต่ขายเรื่องของการเพาะพันธุ
ผมไปเจอคุณลุงคนหนึ่งแกมีสุดยอดเคล็ดลับวิชา
ในการผสมสายพันธุ์ต่าง

จนได้เป็นสายพันธุ์ของเขาเอง

หมายถึงว่าสร้างสายพันธุ์ของตัวเอง
โดยการนำพันธุ์นั้นมาผสมกับพันธุ่นนี้

ใช่ครับแล้วแกน่ะจดสิทธิบัตร
แล้วก็สร้างรายได้ได้อย่างเป็นกรอบเป็นกรรมเรียกได้ว่า
โอ้โหลูกค้าแกทั่วทั้งประเทศ

แล้วสร้างรายได้ได้มากขนาดไหน

มะนาวเนี่ยถ้าไม่มีน้ำ
มันก็เหมือนความรักที่มันไม่มีหัวใจ

ถ้าไม่อยากดราม่าลองหันมาปลูกมะนาว

ผมก็เลยพาคุณผู้ชมมาเจอกับคุณลุงที่นี่
ลูกมะนาวของเขาลูกเท่ากำปั้น
วันนี้ตามผมมาเดี๋ยวจะไปหาคำตอบกันครับ

โอ้โห สวัสดีครับ ครับ

โอ้โหสวนมะนาวของลุงจำหลัดกว้างใหญ่ไปศาลนะ
อยู่ใจกลางกรุงขนาดนี้ของเรามันใหญ่มันเยอะขนาดไหน
คือพันสองร้อยกว่าตารางวาครับ

ครับหนึ่งใจรัก

แล้วก็ไว้สอนลูกศิษย์ด้วย
เรื่องของการปลูกมะนาวแน่นอนเราชอบ
แต่ว่าปลูกมะนาวมันก็ไม่ง่าย

ไม่มีความรู้ปลูกอะไรไม่ก็ไม่ขึ้น

ได้รับการพัฒนาโดยตัวของคุณลุง
ผมทำกับมือเองตัวเองครับ
สมพันธุ์ขึ้นมาใหม่แล้วทำขึ้นมาเอง
ประมาณกี่สายพันธุ์แล้วเอาแบบว่าตัวเลขกลมเลย
เวลานี้ สี่สิบหก สายพันธุ์ครับ สี่สิบหก
สายพันธุ์เข้าไปแล้วอะ
โตเบอร์เลอร์เทอร์เลยไอ้ต้นนี้ใช่ไหมเป็นสายพันธุ์ที่เราทำขึ้นมา
แล้วเป็นสายพันธุ์ที่ภาคภูมิใจมากๆสร้างชื่อให้กับเราอะก็คือ อันนี้จอยี่แปด จอยี่สิบแปดก็คือย่อมาจากจำรัดชื่อของลุงแกแหละ
จะต้องลูกโตหมด เปรี้ยวหอมเปลือกไม่ขม เดือนเดือนหนึ่งมันสร้างรายได้ให้กับลุงจำรัดเท่าไหร่

ถ้าขายดีก็เป็นพันต้น

แต่ถ้าขายเดือนหนึ่งได้เป็นพันต้นมันเท่าไห

ครับ

มะนาวพันยี่แปดที่ผมจดทะเบียนไว้ฮะ

เปรี้ยวเปรี้ยว

แต่ของผมขมไม่ขมลองเคี้ยวดู

รสชาติดีรสชาติเยี่ยมแล้วไม่ขมจริงนะ
และนี่คือช่วงสำคัญของการที่จะเป็นเศรษฐี

ผสมพันธุ์ผสมพันธุ์มะนาว

เราจะต้องเอาเกษรตัวผู้ของต้นอื่นที่ดี
มาผสมกับเกษรตัวเมียตัวนี้
อ้าวแล้วแล้วเกษรตัวผู้ที่อยู่รอบตัวเมียนี่

ผสมกับเกษรตัวเมียตัวนี้
แบบนี้ถือว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ฮะ

ถ้าคุณขายนอกฤดูคือเงินทั้งนั้น
เป็นผู้นำคือโอกาสจะได้มากกว่าจะได้มาเร็วกว่า

สำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เทคนิคต่างเยอะแยะมากมายนะ
นี่แหละครับเคล็ดลับทำเงินง่าย
ดูเป็นไอเดียก็ได้ทำขายก็รวย
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงจำรัฐมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ

นี่ค่ะลูกก็ดกผลก็ใหญ่น้ำก็เยอะ
แถมยังเปรี้ยวอีกด้วยค่ะ

คนที่ช็อตตามไปด้วย ช็อตจังหวะมั่วหมดเลย

เกษตรกรคนอื่นนะคะก็จะสามารถไปต่อยอดได้
ค่ะแล้วถ้าใครสนใจเทคนิคการปลูกมะนาวนะคะ

เขาสอนฟรีด้วยค่ะที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า สอง หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์นะคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเบรกกันสักพักหนึ่งนะคะ

ไหวแล้วว่า มาก สาว ใจเย็นๆหน่อยใจ

พี่เนี่ยมันของดีมากและขายเพียง
แค่ สิบเก้า บาท ลูกค้าผมมีทั่วบ้าน
ทั่วเมืองใจเย็นใจเย็น โอ้โหแล้วนี่ใช่ชาที่ปลูกบนยอดเขาพันเมตรไหมคะถ้าไม่พันเพชรไม่กินนะ เยอะนี่ดูคนชงสิว่ายาวขนาดไหน พี่ปอนคะเขาใช้คำว่าสูงค่ะ โอ้โหแล้วนี่ใช่ใบชาที่เด็ดจากยอดที่สามของต้นที่ห้าสิบเก้าของยอด
ใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ว่าเด็ดแน่นอน

โอ้ย อ่า เสร็จแล้วถ้าคุณสองคนเรื่อง มากนะ มาค่ะ คุณ ค่ะ อ่า

ผม บอกเลยนะแต่ก่อนก่อนจะมาเป็นผู้ประกาศพิธีกรเออ
ผมเดินสายนักเลงมาก่อน

ไม่ใช่สติ๊กเกอร์นี่มันรอยสัก
ของจริง เอาไว้ให้เห็นว่ามาดแมน

ต้องไปดูกันสักหน่อยแล้วว่าเขาขายน้ำกันยังไง

เป็นธุรกิจที่ขายดีไม่มีตกยุค

ท่ามกลางหลากหลายแบรนด์ที่แข่งขันกันในตลาด

ขายดิบขายดีก็ต้องมารุชานี่แหละครับ
ด้วยราคาที่จับต้องได้ สิบเก้า บาท
รสชาติชาที่ถูกใจคนทุกเพศทุกวัย
ทำให้เจ้าแพ็คเกจแมวเหมียวสุดน่า
มารุชาครองใจไปทุกพื้นที่ทั่วไทย
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าชานมแก้วละสิบเก้าบาท
จะพาชีวิตผมมาไกลถึงขนาดนี้
โลโก้เนี่ยครับก็นั่งวาดเองครับ
ชาของเราเนี่ยครับเรานำเข้าจากไต้หวันนะครับ

เพราะฉะนั้นผมการันตีได้เลยครับว่าคุณภาพทุกสาขานะครับรสชาติเดียวกัน
แล้วก็ได้คุณภาพแน่นอนครับผม
ซึ่งความที่รสชาติและราคาเข้าถึงง่าย
ทำให้ธุรกิจมารุชาเติบโตไว
หลายสาขาได้ในเวลาอันรวดเร็ว
จนมีฐานการผลิตสร้างเป็นโรงงานใหญ่โตของตัวเองเลยทีเดียว
โอ้โหอะไรจะขนาดนี้ล่ะครับ
เนี่ย นี่ก็จะเป็นโกดังกระจายสินค้าภาคกลางนะครับผม
ก็จะมีที่ลำปางครับแล้วก็มีที่กรุงเทพปริมณฑล

อันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่เขาส่งออกไปให้กับลูกค้าแฟรนไชส์นะครับผม
อันนี้ก็จะไปจากจังหวัดตรังนะฮะนั้นนครศรีนะครับ
แล้วก็จะมีอุดรมีโคราชนะครับผม
แล้วนี้ก็จะไปชัยภูมินะฮะนี่จะไปแพร่ครับ

ก็คือของเราสินค้าของเราเนี่ยส่งไปทั่วประเทศเลยครับ
ด้วยความสำเร็จที่ก้าวกระโดดนี้สร้างรายได้ทำให้คุณอ๊อฟ
สามารถจับเงินล้านได้ภายในหกเดือนที่เปิดตัว
แต่กว่าจะเป็นมารุชาที่ประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้

ใครอยากเป็นเศรษฐีต้องตั้งใจติดตามเรื่องราวของคุณอ๊อฟให้ดี
เพราะดูก่อนรวยก่อนแน่นอนครับ
เอาใจครับเจ้าของมาเองขนาดนี้ฮะ จัดสูตรให้เลย โอ้โหเอาจริงนะคุณค่ะรสชาติชาเขานี่ดีมากเลย
เขาไม่ได้มีแต่ชาไข่มุกนะเขาเพื่อสุขภาพด้วย

อร่อยมากดีคุณอ๊อฟคุณอ๊อฟดีมาก
สองสาว พอรู้ว่า เขาแฟรนไชส์เยอะทำเงินได้แยะ แหมเปลี่ยนสีชนะ โอ้ยหมายถึงจิ้งจก ฮะ ดี อ่า คนนะไม่ใช่แมว เอาละครับชิมกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับ

ก้าวมาเป็นเจ้าของธุรกิจในวัยเพียงแค่ ยี่สิบหก ปี
ที่มีแฟนชายกว่าเจ็ดร้อยสาขา
เขาทำได้ยังไงเดี๋ยวไปคุยกันครับ

ด้วยท่าทางบุคลิกและรอยสักแบบนี้
ขนาดพี่รปภเข้ามายังทักเลยใช่ไหมคะ?

เขาบอกผมให้ไปขับรถไปให้นายลงก่อน

ครับใช่ครับ ผม บอกว่าผมเจ้าของรถเองครับ คุณอ๊อฟว่า ไง

โห นี่ไงคนเราอย่าไปดูแค่ภายนอก

ดูที่นิสัยใจคอ นิสัยใจคอ
ธุรกิจหรือไงกว่าจะฝ่าฟันมาได้มันมีอะไรบ้างคะ?
ช่วงแรกๆครับช่วงแรกตอนที่เขาอยู่ในเมืองใหม่ๆเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็เดินครับเดินสมัครงาน
แล้วก็เห็นป้ายปิดติดรับสมัครงานอะไรอย่างเงี้ย
ไปโปรตีนไปเฮ้ยเรามันมีแค่ปหกเอง
ผมก็เดินไปตามซอยแล้วผมก็นึกถึงเพลงเพลงหนึ่งครับ
เพลง เอ่อละครชีวิตของพี่ไม้พิรมพรนะครับ
เดินไปแล้วก็แบบสมัครงานไม่ได้ไม่มีวุฒิอะไรอย่างนี้ครับ
เดินสมัครงาน เป็นเป็นอย่างนั้นเลยครับ เหมือนตัวเองเป็นพระเอก

พี่อ๊อฟเองเนี่ยอยากจะหนีความจนก็
มีแรงผลักดันในชีวิตที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย
ลำบากมากขนาดไหนคะ
ก็ได้ตังค์เรียนวันละสามบาทวันละห้าบาทอะไรเงี้ยครับ
เวลาเพื่อนพักเที่ยงเนี่ยเขากินขนมกินอะไรกันเสร็จ

ผมจะไปยืนรออยู่ตรงไอ้ตรงถังขยะครับ

ผมจะขอเขากิน ใช่ครับ เหรอ
จำได้ทุกวัน ทุกวันนี้เลยยังไงครับ
เขากินสาลี่ผมไม่เคยเห็นสาลี่ผมเคยเห็นแต่แอปเปิ้ล

อพอเขาฉีดปุ๊บผมก็ไปหยิบมาแล้วผมก็รอเขากลับบ้านผมก็ไปล้างน้ำ ล้างน้ำมากิน เฮ้ย คืออยากรู้
ผมไม่รู้ว่ามันคือสาลี่แต่ผมเห็นขาวๆมันคืออะไร
อะไรเงี้ย พอพอพอโตมารู้ว่านั่นคือสาลี่อะไรเงี้ยโอ้โฮ
พอโตขึ้นมาเราจะไม่เป็นอย่างนั้นอีก
ครับ คือต้องบอกว่าทางบ้านผมเนี่ยจะเป็นพ่อค้าแม่ค้ามากกว่า

มองข้างหลังแล้วโหแม่เราก็ตีสามตีสี่ก็ยังนั่งขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เลย
ครอบครัวก็อยู่สเปะสปะกันไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้ครับ

ใช่ครับ ผมคิดว่าไม่มีใครอยากจนหรอก

ถ้ามีชีวิตอยู่ถ้าเจอปัญหาขอเจอปัญหาแบบคนรวยดีกว่า

ครับ ใช่ คือตอนเด็กเรารู้สึกเราไม่อยากจนใช่ไหมฮะครับใช่
แล้วทำไมเราถึงแบบถึงเลิกเรียนตั้งแต่ป .หก

คือตอนนั้นพอผมเริ่มปหกเนี่ยจะเข้ามหนึ่งนะครับ

ยาอะไรพวกเนี้ยครับ อยากรู้อยากลองอยู่วัยรุ่น

ยาอะไรพวกนี้ก็จะแบบตามธรรมดา
ผมคือผ่านทั้งหมดเลย

ผมจะยืนนึกแล้วอ๋อมันมีความสุขที่สุดกับแบบนี้

มันมัน ที่สุดแล้วมันก็คือมันอยู่อยู่แค่นี้เฮ้ยเขาคิดได้เร็ว
ทางบ้านก็ไม่ได้มีเงินที่จะส่งเราเรียนอะไรด้วยไงฮะ ต้อง อ่า

จากที่อาจเราเรียนน้อยต้นทุนในชีวิตก็น้อย
อุปสรรคก็เยอะรอยทรงรอยสักทำงานที่ไหนก็ไม่รับเนี่ย
วันนี้มีวันนี้ได้เนี่ยมี เคล็ดลับอะไรครับผม เอออย่าง
อย่างแรกเลยก็คือผมมีคนเป็นคนที่ตั้งเป้าหมาย
คือไม่ได้เรียนนะครับต้นทุนอะไรความรู้อะไรที่มันไม่ไม่แพง

ซื้อหนังสือมาอ่านเหรอ ผมอ่านหนังสือผมอ่านหนังสือเยอะ
พอผมอ่านหนังสือมาหนังสือผมซื้อรู้สึกว่าเล่มละสองสามร้อยบาท ค่ะ

แนวคิด จากคนที่เขาไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ย ค่ะ
มันฟังแล้วมันเป็นแรงดึงดูดมหาศาลเลยครับ
สิ่งที่ฟังคือแปลว่าธุรกิจประวัติธุรกิจอะไรอย่างนี้
ใช่ครับแม้กระทั่งส่วนหลักๆก็เป็นความคิดมากกว่า อืม

นี่ค่ะนี่คือหนังสือทั้งหมดที่คุณอ๊อฟอ่าน

ส่วนน้อยนะคะขออนุญาตให้คุณอ๊อฟดูนิดนึง

ถ้าไปที่บริษัทผมเนี่ยผมก็จะเอาข้อความพวกนี้ไปไว้ในห้องทำงานผม
คือในห้องทำงานจะมีประโยคเด็ดจากหนังสือที่เราชื่นชอบ

มันฟังแล้วมันก็มันฉุดคิดนะครับ
มันฉุดคิดปุ๊บเราต้องเป็นแบบนั้นอะไรอย่างนี้

ที่เหลือมันก็คือคือแรงผลักดันของเรานะครับ

อยากรู้จังเลยไอ้โค้ดนั้นไอ้คำนั้น
คีย์เวิร์ดคำนั้นมันเขียนว่าอะไร

เยอะนะฮะแต่ก็จะมีที่ที่ผมจะก็คือเอ่อ
ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จครับ

ขายลูกชิ้นขาย ส้มตำขายหมูจุ่มอะไร เยอะครับ ชิ้นตอืม
ขายหมดขายเสื้อผ้าขายอะไรพวกนี้เยอะเลยขาย ซูชิ อะไรก็เยอะ ครับครับ เออเยอะมากทำมาเยอะมาก ครับ ผม ขายมาหมดแล้วจริง อืมทำมาหลายอย่าง จริงๆเอาแล้วมันประสบความสำเร็จอะไรยังไงบ้างไหมมันให้อะไรเราบ้างตอนที่เราขายแต่ละอย่าง ค่ะอ๋อมันให้อะไรมันก็ประสบการณ์นะที่เขาบอก
บอกว่ามันคือคำคำง่ายๆนะประสบการณ์อะทุกวันนี้ถ้าเราไม่ไม่ออกไปข้างนอกเราก็ไม่เจอประสบการณ์หรอกคนมาเล่าให้ฟังก็เท่านั้นแหละฮะมันต้องเจอกับตัวเองมันไม่รู้ ค่ะคุณออฟเนี่ย ขายมาหลายอย่างมาก สุดท้ายเนี่ยมาพบรักกับ ชาได้ยังไงฮะ ค่ะ ค่ะ ใช่ไหม เออ นั่นดิ คือย้อน
กลับไปผมทำหมูจุ่มตอนนั้นนะฮะตอนนั้น
ทำนี้มันเริ่มจะแย่แล้วจะทำอะไรอย่างอื่นต่อดี
เราเคยขายน้ำมาก่อน ตอนที่เราจะมาอยู่ในเมืองเราเคยขายน้ำมาก่อนน้ำเนี่ยมันทำง่ายลงทุนก็น้อยกำไรก็ดี

ผมก็เลยมีไปยืมเงินเข้ามาสองหมื่นบาท

ใช่ครับตอนนั้นน่ะหมูจุ่มมันเริ่มไปไม่ไหวแล้วไงฮะ อ๋อ

ใช่ครับผมก็เอาไปให้คนรู้จักกันนะครับ
ให้พี่ผมไปทำเคาน์เตอร์มาอะไรเงี้ยครับ ราคา สามพัน บาท อ่า
ที่เหลือผมก็ไปลงทุนซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์มา
แล้วก็โลโก้อะไรเราเราก็วาดขึ้นมาเองผม
ผมก็ วาดเอง ใช่ครับคือผมมาเลี้ยงแมวชอบชอบเลี้ยงแมว โลโก้เรา วาดเอง
อะไรเงี้ยฮะก็เอ๊ะคืออะไรดีที่มันที่มันน่ารักน่ารักแล้วคน ที่มันให้เป็นเป็นกิมมิค ค่ะ

ผมก็วาดวาดเองเลยวาดเองปุ๊บสุดท้ายแล้วโอเคผมก็ไปให้ร้าน
เขาทำเป็นแบบสำเร็จมา แล้วก็ได้มาผมก็มาแปะที่ที่หน้าร้านอืม
เกิดเป็นมารุชา แล้ว สิบเก้า บาทเอง ทำไมต้องราคา สิบเก้า บาทอะ มันถูกมาก ครับ ใช่ครับเออ ค่ะ
ผมเคยขายน้ำเอ้ยมันมันต้นต้นทุนมันถูกอะครับต้นทุนมันถูกทำไมเขาถึงมาขายแพง
แล้วก็ไหนเราทำแล้วผมก็เลยทำขายสิบเก้าบาทดีกว่า

บางทีไอ้ร้านข้างผมเนี่ยขายยี่สิบบาทแถมไข่มุก
ของผมเนี่ย สิบเก้า บาทไม่ได้มีท็อปปิ้งไม่ได้ไข่มุกนะครับ
ก็อาจจะมาเลือกมาซื้อร้านผมเพราะเขาเห็นแค่ตัวเลขอะครับ
ได้มาหมดแล้วเราได้ร้านพร้อมจะตั้งแล้ว
โลโก้เราก็จัดการ เรียบร้อยราคาเราก็กำหนดเอาไว้ ค่ะ อ่า

หาสูตรครับผมก็เปิด YouTube ดูบ้างแล้วก็ลองผิดลองถูก

เดี๋ยวคุณทำคุณทำเททิ้งมากี่แก้วแล้ว

จริงพันแก้วก็อาจไปอยู่กับลูกค้าแหละครับ

ค่ะ อ๋อ คือช่วงนั้นขายไปด้วย ใช่ ใช่ครับขายไปด้วย ใช่ ลอง ปลูกไปเรื่อย ปลูกไปเรื่อย

มันต้องทำมาแล้วมันต้องขายให้เขา ทานแล้วครับ แต่อยาก รู้ feel

คิดในใจว่าวันละยี่สิบแก้วได้แก้วละสิบเก้าบาทได้พันกว่าบาทอะไรเงี้ย
ก็พอจะมาจ่ายค่าเช่าห้องได้ อืม

ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ใช่กำไรกำไรมันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเขาบอกว่าจุดเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
มีการถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงไปในโซเชียล

อะไรครับเขาไม่ได้มาชิมรสชาติหรอกแต่เห็นรูปร่างหน้าตามันน่าทานแหละ น่ารัก

ครับโอ้แชร์เป็นหมื่นเป็นแสนเลยครับ
ตอนนี้แบบมารุชาก็ เจ็ดร้อย สาขา

เงินสองหมื่นบาทที่ยืมญาติมาเป็นยังไง?
กำไรวันละสามร้อยผมก็จะแบบว่าเฮ้ยมันไม่พออยากได้วันละห้าร้อย จากวันละห้าร้อยอยากได้วันละพันอยากได้พัน เฮ้ย
จากเล่มละหมื่นผมเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อยๆก้าวไปเรื่อยก้าวไปเรื่อยมันไม่เคยถอยหลังนี่หว่า แสดงว่าตรงเนี้ย ครับ
ทำเนี่ยมันต้องเจอ keyword สำคัญที่เป็นจุดเปลี่ยนของเราครับพอมีคนมาถามว่าเอ่อขายแฟรนไชส์ไหมขาย

ผมก็เลยมานั่งคิดแล้วเอ๊ะอะไรคือแฟรนไชส์
ก็ไปศึกษาดูเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค
พร้อมแล้วสดก็คงที่แล้วอะไรอย่างนี้แหล่งวัตถุดิบก็มีแล้ว

เพราะเพราะแฟรนไชส์เนี่ยทำให้คุณอ๊อฟมีรายได้บอกว่า
มีช่วงหนึ่งแปดล้านในหนึ่งเดือน
ก็ตอนนั้นก็เป็นช่วงที่แบบว่าคนก็อยากได้อาชีพนะ

มันมีแบรนด์มันมีชื่ออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ตรงนั้นนะครับคนก็มาซื้อแฟรนไชส์ เราเยอะ ใช่ ซื้อกันเยอะเลยอืม
ก็เลยกดไปสักหนึ่งเดือนกดไปแปดล้าน
แล้วตัวคุณอ๊อฟเองเนี่ยคุณอ๊อฟคิดว่าจุดเด่นอะไร
ที่ทำให้ลูกค้าติดใจในมารุชาของเรา

ชาติที่มันถูกปากกับกลุ่มลูกค้าของผมนะฮะ
ใช่คือแต่ก่อนนะเราเป็นพ่อค้าไง เรา ค่ะ
พ่อค้ากับธุรกิจมันแตกต่างกันมากมาก

ทำอะไรอย่างหนึ่งถึงมันต้องนึกถึงมันต้องนึกถึงลูกค้าก่อนเลย
จะขายให้ใคร กลุ่มลูกค้าเราเป็นแบบไหน ครับอื
การณ์ว่าเอ๊ะเฮ้ยอ๋อมันเขาคิดกันแบบนี้สิเขาคิดกันแบบนี้
คิดแบบนี้เขาไม่ได้คิดกันแบบเราเขาคิดกันแบบนี้นะครับ คือไอ้ที่น่า

รนไชส์นะฮะมันเป็นอะไรที่น่าทึ่งเพราะว่ามีถึงประมาณสักเจ็ดร้อยสาขาได้ ทั่วประ ครับ

แต่เขาติดต่อคนไทยมาติดต่อหรือว่าเขามาอีกตรงเลยฮะ
บางคนก็นัดผมมาคุยบางคนผมก็บินเออผมก็ข้ามไปหาเขานะครับ เออ
ครับ สุดยอดใช่คือ ตอนตอนที่ผมทำช่วงช่วงที่ว่าผมเริ่มรู้แล้วเฮ้ยมันต้องโตแล้วแหละ
ผมก็ใช้กลยุทธ์แหละผมใช้กลยุทธ์กลยุทธ์ป่าล้อมเมือง

ผมรู้สึกว่าตัวเองเราตัวเราเล็กมากเลย อ่า

รูปแบบเข้าใจง่ายสินค้าเข้าใจง่ายขายง่าย

คือผมเห็นคือบางบางคนเขาอาจจะแบบว่า

ผมคิดแล้วว่าผมมาทำมาขายกับกลุ่มคนคนแบบนี้

ใช่ครับ อันนี้ key สำคัญผมบอกผมบอกว่าอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จ
คือผมเห็นลูกค้าผมชัดเจนครับ
ฟีดแบ็กจากลูกค้าที่ซื้อแฟรนไชส์ขยายออกไปเจ็ดร้อยสาขาเนี่ยค่ะ

ครับและหลายคนก็ตั้งตัวได้แล้วครับ
หลายคนก็เป็นอาชีพเสริมเป็นอาชีพหลักนะครับ
หลายๆคนก็ซื้อสาขาเพิ่ม นะครับอืม

ที่ทำให้เขาได้มีอาชีพมีรายได้เสริม

ต้องบอกว่าของเราเนี่ยมากกว่าเครื่องดื่มคือสร้างอาชีพ
จากที่ฟังคุณอ๊อฟเล่ามาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าคุณ
ผ่านความล้มเหลวมาเรียกว่านับไม่ถ้วน
จนก้าวมาถึงวันนี้ที่สำเร็จแล้วเนี่ยนะค
ได้เรียนรู้อะไรบ้างจากความล้มเหลวที่ผ่านมาครับ อืม ครับ
คือสิ่งหนึ่งที่ผมคิดได้ว่า
ทุกปัญหามันมันมีราคาของมัน ครับ ครับ
ถ้าเราอยากยิ่งยิ่งผมตั้งเป้าหมายไว้ไว้ไว้ใหญ่โตเลยนะครับ
ซึ่งซึ่งปัญหาเนี่ยมันก็ต้องใหญ่ตามอยู่แล้วครับ อื
เวลาผมเจอปัญหาผมก็จะมองเป้าหมาย

แล้วก็ทุกครั้งที่ล้มเหลวหรืออะไรอย่างนี้ครับ

ลุกปุ๊บหันกลับไปมองแล้วเรียนรู้กับมัน

ทำให้คุณแม่กับคุณยาย
ภูมิใจในตัวคุณมากขนาด ไหนอยากรู้ไหมคะ?ครับ

ก็ดีใจกับหลานภูมิใจกับหลาน
เพราะว่าหลานตั้งตัวได้ไว

ขอบเอ้ยขอให้ร่ำให้รวยทำมาค้าขึ้น

ให้รวยๆเป็น สามพัน สี่พันล้านให้เลี้ยงย่า
กระทั่งย่าหมดชีวิตนะออฟเอ้ย
ไม่ได้คิดว่าเขาจะมาถึงขนาดนี้
วันนั้นจู่เขาก็ดึงมือแม่เข้าไปในห้อง
เอาเงินออกมาจากถุงกระดาษมาให้แม่

แม่ก็บอกโอ้ดีเนาะขายได้ขนาดนี้

ที่ลูกมีเงินขายได้เงินขนาดนี้แบบมันเยอะมากอะ
ตั้งแต่แม่จนอายุขนาดนี้ก็ยังไม่ได้จับเงินขนาดนั้นเลย

เขาก็อยู่กับย่าอยู่กับอาอะไรอย่างนี้
เขาก็เหมือนจะไปโรงเรียนมั่งไม่ไปโรงเรียนมั่ง
พากันเกแล้วเขาก็เหมือนเหมือนเขาจะ ไปหาติดดมกาวดมอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เจอแบบสิ่งที่แบบไม่ดี

ไม่คิดว่าเขาจะมาได้ประสบความสำเร็จถึงขนาดนี้
เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เรียนความรู้
เขาก็น้อยอะไรเรียนแค่ปหก

ก็ภูมิใจเขามาก
เหมือนแม่กับออฟไม่ค่อยได้แสดงความรักต่อกัน
เขาจะคิดว่าเราไม่รักเขาแต่ใจของเรารักเขาตลอด

ขอบคุณน้องออฟมากๆที่ไม่ทอดทิ้งแม่
ในยามที่เขารุ่งเรืองในในยามที่เขามี
เขาก็ไม่ทอดทิ้งเขาดูแลตลอด

คุณยังจำวินาทีที่คุณขับรถหรูๆ กลับบ้านไป หาคุณพ่อคุณแม่คุณได้ไหม อืม ใช่ไหม จำ

เขาก็ไม่เขาบอกผมเป็นรถใครมาครับ

คือที่บ้านยังไม่เชื่อเลยว่าคุณทำธุรกิจเป็นล้านล้านอย่างนี้ได้
ปีที่แล้วร้อยล้านครับ ร้อยล้าน ปีนี้ ร้อยห้าสิบ ล้านเลย ผมจะเอาร้อยห้าสิบล้านเลยเหรอ อันนี้อันนี้จริง ๆ ตั้งไว้สูงกว่านั้นครับ
อันนี้ก็แบบตั้งไว้แล้ว นี่ถ่อมตัวแล้ว เบาๆแล้วร้อยห้าสิบล้าน แปลว่าเรายังสามารถเปิดขายแฟรนไชส์ตอนนี้ใครสนใจก็สามารถอยากสร้างอาชีพ
ว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีหรือว่าตกงานได้อยู่ใช่ไหม เปิดขายต่อเนื่องเพราะเป้าหมายแล้วพุ่งชนแน่นอน ได้ครับ

อันนี้ผมก็จะเอาความคิดส่วนตัวที่พูดที่ผมเนาะ
ผมไม่รู้ว่าใครชอบทำอะไรยังไง

เราได้ความสุขแต่คนที่เขาอาจจะมา

มาจ่ายเงินให้กับเราเนี่ยอาจจะมีน้อยนะครับอืม
เพราะฉะนั้นผมทำสิ่งในสิ่งที่โลกต้องการ

เพราะฉะนั้นผมก็ได้ทั้งทั้งความสุขและได้ทั้งทรัพย์
คือเราก็อยู่ได้นะครับเราก็เลี้ยงตัวเองได้ด้วย

แม้ว่าบางคนจะบอกว่าเฮ้ยเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่มีต้นทุนสูง
หรือบางคนอาจจะบอกว่าตัวฉันเนี่ยติดลบเลยก็ตาม
แต่ถ้าทุกคนเองมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจแบบที่คุณอ๊อฟเป็น
แล้วก็ศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่ตัวเองรักและชอบ
คุณก็จะสามารถประสบความสำเร็จแบบคุณอ๊อฟได้นะคะ ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าจริงอยู่ว่าการศึกษานะคะเป็นใบเบิกทาง
แต่ว่าความพลังคิดบวก ความขยันก็จะนำสู่ความสำเร็จได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ

ว่าเรื่องของความล้มเหลวอย่าไปจมปักอยู่กับมัน
ล้มเหลวได้ฮะแต่ต้องลุกขึ้นมาแล้วก็สู้อย่าท้อนั่นเองนะฮะ
ครับและนี่นะครับคือเศรษฐีป้ายแดง
คนแรกของรายการเราเลยนะครับอยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะครับ
การศึกษาเพียงแค่ชั้นป หก นะครับ

คุณออฟนะฮะเป็นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์นะฮะกว่า
ด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบหก ปี

ที่ให้เกียรติเป็นแขกรับเชิญให้กับรายการของเรานะครับ

ไม่แน่นะครับว่าเศรษฐีคนต่อไป

เรามีนัดกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์

กับรายการเศรษฐีป้ายแดง

ไปติดตามกันเลย เออ เออ บังซะ
คือมันเหมือนเป็นไอ้นี่ไงเป็นฟิลเตอร์